เขาทำพิธีกันอยู่แล้วเขาว่ากันว่า
พ่อเท่าเนี่ยมาประทับร่างของหนุ่มคนนี้

คุณค่ะดิฉันจะเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนว่า
เหตุการณ์นี้เป็นการจัดพิธีกรรมเชิญครูหมอโนรานะคะ
จัดขึ้นที่อำเภอกงหรานะคะอยู่ที่จังหวัดพัทธลุง
พิธีกรรมนี้นะลูกหลานที่มีเชื้อสายโนรา
หรือนับถือมโนราเขาจะจัดขึ้นนะคะ
รวมถึงคนในครอบครัวอะไรต่างแบบนี้
ก็จะได้มารับศีลจากบรรพบุรุษมโนราด้วย
เหมือนเป็นการแบบว่าไหว้ครูโนรานั่นแหละค่ะ
ระหว่างทำพิธีคุณเห็นชายที่ถอดเสื้ออยู่ด้านหลังไหมคะ

คนนี้นี่แหละค่ะถูกพ่อเท่าหน้าทองมาประทับร่าง
แล้วสีหน้าท่าทางของหนุ่มคนข้างหลังนะ

จากเป็นคนหนุ่มคุณเห็นไหมคนถอดเสื้อ
เป็นคนเท่าคนแก่เลยค่ะคุณ
ท่าทางการนั่งคำพูด
พอพ่อเท่ามาประทับร่างให้ศีลให้พร

ก็ออกจากร่างของหนุ่มคนนี้ไปคุณ
อันนี้คือพ่อเท่ามาให้พรให้ศีลนะ

คนที่มาร่วมพิธีลูกหลานดีใจ
เพราะว่าเหมือนกับว่าพ่อเท่ารับรู้

นี้ซึ่งเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ด้วยนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นพิธีกรรมโบราณของคนที่นับถือโนราเขา ครับ
ตามความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมซึ่งในปัจจุบันก็ยังคงมีการเนี่ยเห็นไหม
หน้าเหมือนคนแก่ไหมลักษณะท่าทางเขาอะ ท่าทางนะท่าทางจะเหมือนนะ
ใช่ค่ะก็เขาบอกว่าอย่างนี้คนที่นับถือโนราเขาก็จะมีความเชื่อแบบนี้
ปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีการสืบทอดพิธีกรรมนี้ต่อเนื่องในบางพื้นที่กันอยู่
ก็เลยรวบรวมเอามาฝากคุณผู้ชมกันอาจจะได้ดูในหลากหลายแง่มุมว่าแต่ละที่แต่ละท้องถิ่นเขาก็มีพิธีกรรมแบบนี้
เป็นพิธีกรรมของภาคใต้ไปดูกันต่อ